เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ เกษตรกรเคยเลี้ยงหมูหลุมได้ผันตัวมาเลี้ยงวัวหลุมเพื่อลดต้นทุนการทำการเกษตรเนื่องจากต้นทุนการเลี้ยงหมูหลุมนั้นสูงแต่การเลี้ยงวัวหลุมนั้นต้นทุนน้อยกว่าแถมยังเพิ่ม
รู้วิธีการเลี้ยงวัวหลุมแล้วล่ะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านสวนของคุณกันตินันกิมาคม
เกษตรกรเลี้ยงวัวหลุมในพื้นที่ตำบลหานเทา
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง

เขาจะทำคอกวัวด้วยปูนซีเมน
แล้วนำวัตถุดิบอย่างขี้ไก่แกรบดิบขี้เลื่อย
มารองคอกวัว แล้วนำวัวมาเลี้ยงในคอก หลังจากมีมูลวัวแล้วนะครับ ก็สามารถเติมแกลบดิบ และวัตถุดิบต่างๆ จากธรรมชาติลงไปได้เรื่อยๆ พอเวลาผ่านไป สอง เดือนก็ย้ายวัวไปอีกคอกเพื่อเก็บมูล
ใช้ในสวนยางพาราและสวนผลไม้ของตัวเองถือว่าเป็นการลดต้นทุนครับ นอกจากนี้ยังนำไปขาย
ขายกระสอบละเจ็ดสิบบาทซึ่งทำให้คุณกันตินันมีรายได้ไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ